มีผู้ชายคนหนึ่งค่ะตามเข้าไปง้อแฟนถึงที่ทำงานเลย
เพราะว่าเลิกกันได้แค่สามวันนั่นเองนะคะ
ตามเข้าไปง้อแต่ง้อไม่สำเร็จนะคะ
คือฝ่ายหญิงเขาไม่ยอมกลับมาคืนดี
ก็สามวันเองที่เพิ่งเลิกไปก็คิดว่ายังมีความหวังไงฮะ
เข้าไปง้อนะคะที่ร้านสะดวกซื้อแห่งหนึ่ง
ซึ่งเป็นที่ทำงานของแฟนสาวเนี่ยนะคะ
ไม่สำเร็จสิคะต่อยเข้าไปที่เบ้าตานะคะ
เย็บถึงสามเข็มแล้วก็ทำร้ายร่างกายอื่นอีกเนี่ยค่ะ
เป็นช่วงของการที่ผู้ชายคนนี้เข้าไปทำร้ายร่างกายพอดี
คือจุดที่เกิดเหตุเป็นด้านหลัง
เป็นห้องพักของพนักงานร้านเซเว่น
ซึ่งผู้หญิงเนี่ยฝ่ายผู้หญิงเนี่ยเขาเป็นพนักงานร้านสะดวกซื้อถูกไหมคะ
นี่ก็คุยกันอยู่สะบัดไปสะบัดมาคุย
คือผู้หญิงก็พยายามที่จะห้ามแบบนี้นะคะ

ผู้หญิงที่คุณผู้ชมเห็นเป็นเพื่อนนะคะ
ที่มาคอยพยายามให้ไปที่อื่นเนี่ยนะคะ
แต่ว่าคนที่บาดเจ็บอยู่ทางด้านหลังกล้อง
บาดเจ็บไปเรียบร้อยแล้วถูกต่อยไปที่ตาเนี่ยนะคะ

ก็เป็นภาพจากกล้องวงจรปิดในร้านนะคะ

มีคนที่เอาคลิปนี้ไปโพสต์ลงในโซเชียลมีเดีย
เพราะว่าเขาบอกว่าไปแจ้งความแล้ว

คนที่เอาไปโพสต์เนี่ยเป็นเพื่อนของผู้หญิงที่ได้รับบาดเจ็บนะคะ
บรรยายไว้บอกว่าเกิดขึ้นวันที่สิบมิถุนายน
คนคนนี้ชื่อว่าคุณเก๋ไก๋กิ่งบัณฑิตเก่งบรรพิษนะคะขออภัยนะคะ
บอกว่าเกิดขึ้นร้านสะดวกซื้อแห่งหนึ่งในอำเภอกระนวลจังหวัดขอนแก่น
เหตุการณ์นี้ผู้หญิงซึ่งเป็นเพื่อนของตัวเอง
มีบาดแผลบริเวณใต้ตาข้างซ้าย
หลังเกิดเหตุรีบนำตัวส่งโรงพยาบาลศูนย์ขอนแก่นทำแผลไปเย็บสามเข็ม
ญาติก็แจ้งความไว้ที่สพกระนวลนะคะ
อกจากนี้ได้เขียนด้านท้ายด้วยบอกว่า
ทำผู้หญิงขนาดนี้มันมากไปไหมคะ
น้องเจ็บมากวอนผู้ใหญ่กระนวลตามเรื่องด้วยค่ะ
ต่อมาผู้สื่อข่าวสอบถามไปยังผู้ที่โพสต์นะคะ
ก็คือนางสาวประพาพรกิ่งบัณฑิตอายุสามสิบปี
ซึ่งก็คือคุณเก๋ไก๋เป็นเพื่อนของผู้หญิงที่ถูกทำร้าย
แล้วก็เป็นคนที่เข้าไปห้ามที่เห็นเสื้อยาวเนี่ยนะคะ
เล่าให้ฟังบอกเหตุการณ์เกิดขึ้นในห้องพนักงานด้านหลังร้านสะดวกซื้อ
ตัวเองเอาภาพใบหน้าของผู้เสียหาย
ก็คือตาเนี่ยบวมจนปิดนะแล้วก็มีเลือดไหลออกมาเป็นภาพนิ่งเนี่ยนะคะ
ทำแบบนี้บอกอยากร้องขอความเป็นธรรมเนื่องจากหลังเกิดเหตุแจ้งความไว้แล้ว
แต่ตำรวจไม่ได้มีการติดตามตัวคนร้ายแต่อย่างใดทั้งที่เห็นหน้าชัดเจน
ภาพด้านขวานี่คือภาพของน้องที่ได้รับบาดเจ็บนะคะตาปิดเลยนะคะ
ซึ่งผู้ที่ถูกทำร้ายนะคะชื่อว่านางสาวพรพิมลนะคะ
อายุ ยี่สิบห้า ปีเป็นชาวอำเภอกระนวลจังหวัดขอนแก่นนี่แหละ
และขณะเกิดเหตุตนเองอยู่ในเหตุการณ์แล้วก็เป็นคนเข้าไปห้าม
คุณเก๋บอกแบบนี้ทราบว่าผู้ก่อเหตุคือนายอานนท์บุญยีอายุ ยี่สิบสาม ปี
เป็นลูกค้าของร้านมาติดพันธุ์ผู้เสียหาย
คบมาได้สามเดือนกว่าก่อนที่นางสาวพรพิมลต้องการจะบอกเลิก
ซึ่งตนก็บอกว่าไม่ทราบสาเหตุเหมือนกันว่าทำไมถึงเลิก
แต่นายอานนท์ไม่ยอมก็เลยบุกเข้ามาที่ร้าน
มีคำคำหนึ่งเขาตะโกนทวงนาฬิกาที่ซื้อให้บอกเอามาคืน
ฝ่ายสาวก็คืนเหมือนกันนะถอดให้คืนไป
นึกว่าจะโมโหเรื่องอะไรไม่ได้โมโหเรื่องนาฬิกา
โมโหเรื่องไม่ยอมกลับมาขอคืนดีก็โดนชกเข้าที่เบ้าตานะคะ
ขณะที่นางสาวพรพิมลยืนยันว่าก็จะเลิกถูกนายอานนท์เนี่ยต่อยเข้ามาที่ตา
หลังจากนั้นก็เอาไปส่งโรงพยาบาลเนี่ยนะคะฟัง เสียงทางด้านของผู้ที่ได้รับบาดเจ็บ

ที่มาเอานาฬิกาคืนแชทมาอันนี้บอกกันข้าวนึงมันก็เลยบุกเข้ามาในร้าน มันก็เลย
ถอดนาฬิกาออกให้ ตอนนี้มันก็เลยดึงคอเสื้อตบกกหูเที่ยหนึ่ง บัดนี้มันก็
เลยเอากำปั้นตีเลยเพิ่นธรรมดา
ผมว่าอยากให้มีเรื่องกันอีกไปต่างคนต่างอยู่ เราจะเอาเรื่องให้ถึง จ้ะแต่ว่าหนูบ่ยอมหนูเจ็บ
หลังจากสอบปากคำพนักงานสอบสวนได้แจ้งข้อกล่าวหากับนายอานนท์นะคะ
ฐานความผิดก็คือทำร้ายร่างกายผู้อื่นจนได้รับบาดเจ็บแล้วก็ควบคุมตัวไปดำเนินคดีตามกฎหมาย
ซึ่งนายอานนท์ได้เดินทางเข้ามามอบตัวกับพนักงานสอบสวนสพกรณวลด้วยตัวเองนะคะ
แล้วก็รับสารภาพตามกล้องวงจรปิดเลยบอกลงมือก่อเหตุจริง
แต่ว่าผู้หญิงคนที่บาดเจ็บนะเขาก็พบพนักงานสอบสวนเหมือนกัน
แล้วก็ยืนยันแหละบอกเลิกกับแฟนนุ่มเองเพราะจับได้ว่านายอานนท์ไปพูดคุยกับพันรยาเก่าค่ะ